จริงเป็นคนเจ้าชู้เงียบเห็นใครก็จีบไปเพียบจริงหรือเปล่า

เอาตกลงร้องทุกข์หรือสารภาพ
น้องชายผมครับแล้วก็บรรดาเพื่อน
อีกสามคนที่ชอบแกล้งผมในช่วงการละคร
ที่ชอบเล่นนอกบทต่างที่ชอบแบบว่า
เฮ้ยหาว่าผมแบบทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายคนนู้นคนนี้

มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับที่จริงแล้วผมเป็นคนที่แบบ

อย่างผมอย่างผมผมรักคุณมาแปดปีแล้วเนี่ย

ถ้ามีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้สวยสวยมาก

แค่นั้นแล้วก็สวัสดีครับคุณสวยมากครับ ถ้าจะให้เชื่อนะกันทีหลังก็บอกมาเลยว่ารักใครพูดชื่อมาเลย เออนะคะ แต่ว่าตอนนี้